มาดูเหตุสลดคือต้องบอกว่าสลดสลดนะคะ
เป็นเหตุการณ์พ่อเลี้ยงใช้ค้อนตอกตะปูทุบหัวลูกเลี้ยง
ทุบหัวไม่พอนะทุบไปที่ท้องที่บอกว่าสลดสลด
ก็เพราะว่าลูกเลี้ยงตั้งคันได้เจ็ดเดือน
แล้วคุณคิดดูสิทุบหัวทุบท้องสุดท้ายลูกเลี้ยงตายทั้งกลมเลยนะ
แล้วเด็กเขามีชีวิตโตแล้วนะในท้อง
ใช่เตรียมที่จะคลอดแล้วด้วยค่ะ
หลังจากที่เมื่อวานนี้นะคะตำรวจได้รับแจ้งเหตุฆ่ากันตาย
จุดเกิดเหตุก็คือภายในหมู่บ้านเสริมสิริ
ย่านแยกลำกะโหลกแขวงบางชันเขตคลองสามวานะคะ
หลังเกิดเหตุค่ะคุณผู้ชมพันธ์ตำรวจเอกสิงห์สิงห์เดช
ภูมิกับการสอนอคณะยาวพร้อมด้วยตำรวจชุดสืบสวน
เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบแบบนี้ค่ะ
ซึ่งจุดเกิดเหตุเป็นทาวน์ฮาวส์สามชั้น
ด้านล่างเปิดเป็นร้านเสริมสวย
ส่วนจุดเกิดเหตุอยู่บริเวณชั้นสองในห้องนอนนะคะ
พอไปถึงเนี่ยคุณผู้ชมขออนุญาตเบลอภาพนะ
พบศพนางสาวนัญชยาจันทโมคาอายุยี่สิบเก้าปี
ซึ่งผู้ตายเนี่ยกำลังตั้งคันได้เจ็ดเดือนค่ะเนี่ย

ใช่ค่ะสภาพศพคือนอนคว่ำหน้าเสียชีวิต
มีรอยบาดแผลที่ข้อมือขวา
ที่ศีรษะก็ถูกตีด้วยของแข็งเป็นบาดแผลชะกัน
ส่วนที่ท้องเนี่ยก็มีร่องรอยถูกทุบตีนะคะ

ข้างศพเนี่ยไปพบค้อนนะคะค้อนตอกตะปูที่ใช้ก่อเหตุตกอยู่
ส่วนพื้นแล้วก็ผนังของห้องเนี่ยร่องรอยเต็มไปด้วยเลือดนะคะ
นายธนวัฒน์แก้วคำสอนอายุยี่สิบเก้าปี
สามีของผู้เสียชีวิตเนี่ยเล่าแบบนี้ค่ะ
บอกว่าปกติตัวเขาเองตัวแฟน
พักอาศัยอยู่ที่บ้านหลังนี้บ้านหลังจุดเกิดเหตุนะคะ
พักอยู่กับพี่สาวของแฟนแม่ของแฟนแล้วก็พ่อเลี้ยงของแฟน
ซึ่งมีอาชีพขี่มอเตอร์ไซค์รับจ้าง
ทุกคนตอนเกิดเหตุออกไปทำงานกันหมด
จนกระทั่งช่วงบ่ายน้าชายกลับมาที่บ้าน
เห็นเอ๊ะมันผิดสังเกตนะ
ก็เลยเข้าไปตรวจสอบตามห้องต่าง
พอไปถึงห้องนี้ค่ะซึ่งเป็นห้องจุดเกิดเหตุ
ไปพบนางสาวนันทิยาเนี่ยถูกฆ่า ตายอยู่ในห้องอะค่ะ
โดยคนที่ฆ่าเนี่ยก็คือพ่อเลี้ยงของผู้เสียชีวิตนั่นแหละค่ะ
ชื่อว่านายภูมิใจเหลืองทองอายุห้าสิบสี่ปี
เป็นคนฆ่าผู้ตายนะส่วนสาเหตุเนี่ยคาดว่ามาจาก
ผู้ก่อเหตุก็คือนายภูมิใจได้ทะเลาะกับแม่ของผู้ตาย
อย่างรุนแรงและแม่ของผู้ตายหนีไปอยู่ต่างจังหวัด
ภูมิใจเนี่ยคนก่อเหตุเนี่ยพยายามที่จะกลับตามกลับมา
ง้อขอคืนดีแต่แม่ของผู้ตายไม่ยอมกลับมา
ไม่เอาด้วยล่ะก็เนี่ยอาจจะคิดว่าน่าจะเป็นสาเหตุ
ที่ทำให้ผู้ต้องหาก็คือนายภูมิใจโกรธ
เสร็จปุ๊บขู่ฆ่าลูกเลี้ยง ซึ่งน้าชายของผู้เสียชีวิตเนี่ย
กลับมาแล้วก็มาพบศพนะคะตอนแรกขู่ว่าจะฆ่านะ
เพราะว่าไปง้อง้อแม่ของผู้ตายขอคืนดี
เขาไม่เอาด้วยตอนแรกขู่ฆ่าสุดท้ายฆ่าจริง
แต่คนตายเขาไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เลย
นั่นสิคะคุณผู้ชมฟังเสียงสามีของผู้เสียชีวิตกันหน่อยค่ะ
คนที่หนีไปเป็นพ่อ พ่อเลี้ยง พ่อเลี้ยง แต่เขาขู่ไปแล้วว่าเขาขู่จะฆ่า เขาทะเลาะกับกับกับแม่
แฟนผมแล้วก็ขู่จะฆ่า ว่าถ้าไม่กลับมาเขาจะฆ่าเมื่อเช้าเขาเห็น น้าบอกว่าก็โทรมาขู่เหมือนกัน ว่าถ้ายังไม่กลับก็จะฆ่า คนในครอบ
คือตอนนี้เนี่ยตำรวจพยายามที่จะรวบรวมพยานหลักฐาน
ออกหมายจับคนก่อเหตุนะคะ
แต่ว่าเบื้องต้นไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดค่ะ
หลังก่อเหตุเนี่ยค่ะคุณผู้ชม

สีแดงเทาค่ะ หมายเลขทะเบียนรอเรือ สบฤษีทอทงเจ็ดสองสองกรุงเทพมหานคร นี่ไง
หลบหนีไปเนี่ยยังใส่เสื้อวินอยู่เลยนะคะ
เดินป้วนเปี้ยนก่อนที่จะขี่รถมอเตอร์ไซค์หลบหนีไปนะคะ
กล้องวงจรปิดเนี่ยจับภาพได้อย่างชัดเจน
เพราะฉะนั้นการจับตัวไม่น่าจะยาก ไม่น่ายากไม่น่ายาก
แต่ว่าล่าสุดค่ะพันธุ์ตำรวจเอกสิงห์นะคะ
ซึ่งเป็นภูมิกับสนคณะยาวบอกว่าตอนนี้ได้สั่งการให้ฝ่ายสืบสวน
เร่งติดตามจับกลุ่มตัวคนร้ายมาดำเนินคดีตามกฎหมายให้เร็วที่สุดค่ะ
ทำไมคนเราสมัยนี้ถึงได้ฆ่ากันอย่างหดเยี่ยมได้ง่ายดายขนาดนี้
แล้วก็เป็นคนในครอบครัวกันด้วยเป็นพ่อเลี้ยงลูกเลี้ยงกัน
ไม่อยากให้เป็นแบบนี้เลยนะฮะโอ้โหข่าวแบบสะเทือนใจมาก